แมนยูพบกับแมนซิตี้
แล้วยังไงผ้าพันคอพี่คือยังไง

ทำผ้าพันคอคู่กันมาอย่างนี้เลย ร่วมเมือง
ไม่แล้วตกลงคืออะไรจะร่วมกันหรือว่าจะยังไง
อันนี้เป็นของของที่ระลึกในปี สองพันสิบ
ตอนนั้นเนี่ยคือมูลินโยยังอยู่กับเป๊กเนี่ยนะฮะคือวันนี้

นะครับมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงมาก
เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ร้องไห้

คือทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ว่างั้นใช่ไหม

แล้วทาปากสีนี้คืออะไร อะไรคะ จะคลอด

หนวดเขียวมากอีเรนู ทำให้
ฉันต้องไม่ได้ขายขนมไทยแล้ว

พี่เป็นคนเลวที่สุดในเมือง
หล่อนทำเสน่ห์ม้าอย่ามา
แยกแยะด้วยขอพูดขอพูดแทนเมาส์ เมาส์ก็โดนเรนูหลอกว่าไม่ได้ทำของ ทำไม
เมาส์เนี่ยบริสุทธิ์ซื่อมาก ไม่แต่แต่ที่พีคกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องของที่
สพที่ชุมแสง มีไหมวันนี้ นะ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปว่าเออเป็นเรื่องใหญ่ เออเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง มี มีฉันจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องใหญ่เลย

เขาไปจับก้นเด็กนักเรียนคนหนึ่ง

ก็เลยตามไปแล้วก็กระทืบ

เละเทะเลยไปดูคลิปนี้หน่อย
โตแล้วเป็นสาวไปจับก้นเขาได้ยังไง
ไปดูไปดูมีคลิปไหมมีคลิปไหมเรามีคลิปนะ

ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ แต่พี่จะว่าหนูยังเรียนไม่จบเลยอะ มึงกราบ ครับครับผม มึงกราบ กราบตรงไหนครับ ไอ้ลูกกูนี่มึงเรียกตำรวจเลย เรียกตำรวจเลย ตำรวจเลยดีกว่าพี่มันจะได้จบ เดี๋ยวมันจะไปทำกับ ทำอะไรก็ได้ มึงทำมาคนอื่นอีกเลยโทรหาลูกโทรหาตำรวจลูกโทรเลย โทรเลยโทรเลยตัวเล็กโทรเลยลูก ชมครับ
มี เฟซบุ๊ก เนี่ยนะฮะของคุณกา

คนร้ายใส่เสื้อสีเหลือง

เพราะคุณพ่อเขาจะมารับตรงนี้ทุกวัน
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยไปจับก้นเขา
พอเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยแกก็ร้องไห้
ตอนแรกก่อนที่แกจะร้องไห้แกก็หันไปถามว่าจะทำอะไรอะ
ปรากฏคนร้ายเนี่ยวิ่งหนี
พอวิ่งหนีเสร็จน้องผู้หญิงคนนี้แกก็ร้องไห้
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่ง
ปรากฏก็มีพลเมืองดีก็คือเนี่ยแหละฮะคุณการนิชนิชาเนี่ยนะฮะ

ก็เลยไปดูก็ไปถามเด็กผู้หญิงคนนี้
เด็กผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าหนูถูกลวนลาม
ถูกคนร้ายเนี่ยมาจับก้น

ปรากฏว่าพ่อของนักเรียนหญิงคนนี้เขามารับพอดี

โหลูกเป็นสาว โมโหลูกเป็นสาวแล้ว

เธอเธอก็บอกนะบอกว่าเขาก็ถามแบบทางทางทางคนที่ไปช่วยเนี่ยนะ
คุณการนินิชาเนี่ยบอกว่าพี่ทำไมก็ถึงทำแบบนี้
หนูยังเรียนหนังสืออยู่เลยอะไรอย่างนี้แล้วน้องเขาก็ร้องไห้
คือทำต่อหน้าคนเยอะเลยไม่ใช่ที่รับหูรับตาเลยนะ

ใช่ฮะคือตอนนั้นอาจจะรับตาอาจจะรับตาตอนที่ทำเนี่ยนะครับ
ก็คือน้องเขาไปยืนรอคุณพ่ออยู่เพราะคุณพ่อนัดจุดนัดพบตรงนี้ทุกวัน

แต่น้องผู้หญิงเขาอยู่ใกล้ตรงแถวนั้น

เท่าที่เห็นภาพดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็โดนเตะโดนกระทืบที่หัวที่หน้า
โดนตบไปที่หน้าอะไรอย่างนี้นะครับ

แต่พี่เหมียวหมายถึงช่วยนี่หมายถึงช่วยสาวน้อยช่วยน้องผู้หญิง
โดนแล้ววิ่งหายไปอย่างนี้จะได้ถูกจับถูกดำเนินคดี

ช่วยกระทืบด้วย ทีสองที เอาสิ แย่งตำรวจ

คนร้ายก็ถูกตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไปที่สพวังทองหลางเรียบร้อย

อืมนะฮะร้ายมากนะฮะไอ้นี่ร้ายมาก

ตอนนี้ค่ะใครที่บอกว่าไม่ร้อน
แสดงว่าไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะคะ

จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะประชาชนมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดพุ่งสูงสุด
ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนั้นทำลายสถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
คือ ผู้ ผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าการในฐานะโฆษกการไฟฟ้านครหลวงนะฮะของกฟนเนี่ยก็เปิดเผยว่า
ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในพื้นที่สมุทรปราการคือกรุงเทพ
สมุทรประการนนทบุรีประจำปีประจำปีนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะคุณขา
โดยบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นี้ก็ประกาศออกมานะคะว่าพุ่งไปที่ เก้าพันสี่ร้อยสิบสองจุดห้าหก เมกะวัตต์

เป็นศัพท์ที่ไม่ได้เรียกกระโปรงรถเรียกว่าหน้าหม้อรถยนต์ถูกไหม
คุณห้ามหันมามองหน้าผมตอนพูดถึงเรื่อง

การส่งในการทำงานพิธีกร
ข่าวว่าเราจะต้องมองหน้ากันอีบ้า

มองหน้า พอดีมันหมด กำลังนึกอยู่ว่าจะพูดหน้าหม้อ

ตัวจริงก็ร้ายค่ะ เดี๋ยวก่อน
คุณนี่ไม่โอ้โห แต่อันนี้เอาจริงเลยนะจากใจ

เดี๋ยวฉันขอใช้ด้วยนะพรุ่งนี้เดี๋ยว ไปใช้ในรายการเออดีดีดี
คือตอนนี้เนี่ยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
ตอนนี้นี่คือสูงสุดสูงสุดเลยที่เกิดขึ้น

ตอนนี้นะคะเขาก็มีข่าวออกมาแล้วว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย
ดวงอาทิตย์จะโคจรอยู่แนวตั้งตั้งฉากกับกรุงเทพ
ตอนนี้ว่าร้อนใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ดสุดกว่านี้ค่ะ
มาเลยค่ะตั้งนะคะอุณหภูมิสูงสุดที่กะกันว่าจะเป็นนั่นก็คือสามสิบหก
แต่ถ้าอยู่ในแดดจะคิดว่าอยู่ในไมโครเวฟนะคะ
ยืนในร่มยังรู้สึกว่ามันร้อนเผา
ยิ่งลมมาเหมือนไฟพัดมานะเหมือนเขาพัดไฟมาใส่เรา
คือไม่ใช่ว่าร้อนที่สุดนะคะเขาบอกอุณหภูมิสูงสุดในก็จริง
แต่ยังไม่ใช่ร้อนที่สุดท่านผู้ชมตอนนี้ก็ดูแลนะ

ตอนนี้เวลามีข้างบ้านจะมีน้องหมา

เพราะปกติจะวิ่งตุ๊กออกมาข้างนอกตอนนี้ไม่ไหวหลบอยู่แต่ข้างใน
ตอนนี้ก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวกันนะ
พวกเราต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปนะฮะ

อีกเรื่องหนึ่งมากันต่อ
เรื่องของมีการปรับค่าโดยสาร
ก็อย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ก็มีหลังจากที่รถเมย์แล้วก็บขศ.
ประกาศปรับขึ้นราคาค่าโดยสารเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็มีรถเมย์รวมถึงบขศแล้วก็รถร่วมบริการ
ปรับขึ้นในอัตรา๑บาท
โดยรถเมย์จากปกติเก้าบาทตอนนี้ก็จะเป็นสิบบาทแล้วนะคะ
แล้วก็รถเมย์ถ้าเป็นคอสมกก็จากเดิม หกบาทห้าสิบ
ตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็นสิบบาทแล้ว
ส่วนรถปรับอากาศเพิ่มขึ้นตามระยะทางค่ะระยะ ระยะละหนึ่งบาท
จากเดิมเนี่ยปกติจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม
ตอนนี้ก็จะเป็น สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทต่อเที่ยว
ก็ปรับไปตามระยะทางทีนี้เนี่ยหลังจากนี้ต่อมา
คือกลายเป็นว่ารถตู้ก็มีการปรับค่าโดยสาร
หลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าอ้าวแล้วทำไมรถตู้ถึงปรับค่าโดยสารขึ้นมาล่ะ

ในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพรถตู้นี่แหละค่ะ
พื้นที่ก็มีการปรับขึ้นค่าโดยสารตามด้วยแล้วนะคะ
โดยในโซเชียลก็จะมีการแชร์ภาพรถตู้จากอนุสวรีชัย
กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก็ปรับราคาค่าโดยสารขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา
จากราคาเดิม สามสิบเจ็ด บาทนะคะ
ก็คือจากที่มธศูนย์รังสิตไปอนุสวรีชัย สี่สิบสาม บาท
แล้วก็จากอนุสวรีชัยไปมธศูนย์รังสิตเป็นสี่สิบแปดบาท

ขาไปขากลับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันจะมีค่าของค่าทางด่วน
ดังนั้นบางทางด่วนมันจะมีช่วงของมัน
หนูว่าเหยียบคันเร่งน้อยเร็วไม่ใช่

อันนั้นค่าปรับไหมคะคันเร่งน้อยเร็วเนี่ยพี่
ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามนางสาวจัญญาสุ่มทรัพย์อายุห้าสิบสามปี
ก็ต้องบอกว่าเป็นกรรมการวินรถตู้อนุสวรีชัยมกรุงเทพเนี่ยนะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐเขาบอกว่า
ค่าโดยสารปรับขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ปรับขึ้นกันเอง
มีเอกสารจากกรมการขนส่งทางบกออกมาให้นะคะ
ดังนั้นรถตู้ก็จะมีการปรับค่าโดยสารขึ้น
จริงแล้วเนี่ยค่าโดยสารขึ้นแค่หนึ่งบาทจากสามสิบเจ็ดเป็นสามสิบแปดบาท
แต่ว่าไปรวมกับค่าทางด่วนเนี่ยเมื่อกี้พี่ถามว่าทำไมไม่เท่ากัน
ทางด่วนเนี่ยมันด่านละห้าบาทต้องผ่านทางด่วนสองด่านก็รวมเป็นสิบบาทแล้ว
ก็ถ้าขึ้นจากอนุสวรีขาออกนะคะ
เก็บ สี่สิบแปด บาท แต่ถ้าเป็นขาเข้าเก็บ สี่สิบสาม บาท
ก็ถือว่าเป็นการขึ้นราคาในรอบหลายปี
เมื่อประมาณหกถึงเจ็ดปีก่อนนี้
มีการปรับขึ้นราคาก็ขึ้นเฉพาะค่าทางด่วน
ไม่ได้ขึ้นค่าโดยสารดังนั้นตอนนี้มีการปรับขึ้นค่าโดยสาร
คือเพิ่มขึ้นมาหนึ่งบาทนั่นแหละ อืม อืม

เมื่อกี้ก็มีคนส่งคำชมมาให้พี่เหมียวนะว่าเล่นดีมาก

พี่เหมียวเขาเป็นอะไรนะนักแสดงเอ้ยนักเรียนการแสดงช่องสาม

เมาว่าทุกคนบอกพี่ใจร้ายหมดเลย
ใช่ ผู้กำกับผู้กำกับ ใช่ไหม เออเป็นผู้กำกับแล้ว
เขาวานให้หนูเป็นสายรับ
ก่อนหน้านี้เวอร์ชันก่อนเขาเป็นพระเอกหนึ่งในพระเอก

บุรุษไปรษณีย์ บ้าเหมือนแต่ผมยาวตอนนั้นเขาฮิตผมยาวกัน
การเลือกใช้ของต่างก็ต้องตอบโจทย์
ความต้องการในเรื่องของการประหยัดเวลา
เพื่อที่จะช่วยทำให้ชีวิตนั้นง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชม
การเลือกน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เหมือนกันก็ต้องสมาร์ท

วันนี้เราเลยมาแนะนำนี่เลยนะคะใหม่
ที่จะช่วยเบาแรงและประหยัดเวลาในการทำความสะอาดเสื้อผ้า

นั่นไงเป็นนวัตกรรมน้ำหอมที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่
โดยด้วยความหอมนั้นจะถูกห่อหุ้มไว้ในแคปซูลนะคะ
แล้วก็แคปซูลเนี่ยมันก็จะเล็กเมื่อเสียดสี

มันก็จะทำให้ความหอมนั้นแตกออกมา
กระจาย นี่ไงคือใช้นี่ปุ๊บเนี่ยหอมแน่
แล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมที่มีมากขึ้นถึงหกเท่า
นวัตกรรมนี้นะคะช่วยลดกลิ่นเหงื่อ
และกลิ่นเอือบอับชื้นระหว่างวัน
ช่วยให้ทุกคนในครอบครัวนั้นหอมมั่นใจ
เหมือนพกพาขวดน้ำหอมติดตัวไปเติมความหอมด้วย
ตลอดทั้งวันเลยพิธี

ด้วยกันมีสามสูตรนี่เลยนะคะคือสีม่วงคุณผู้ชม
ก็ช่วงนี้อากาศร้อนบางทีแบบเสื้อผ้าเรามันเหงื่อมันออกใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าแบบใส่เสื้อผ้าที่แบบว่ากลิ่นหอมนิดนึงออกไปข้างนอกจะได้มั่นใจ
สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ
ใส่เสื้อสีฟ้าถือสีม่วงโอ๊ยแต่นะเธอก็ครบทุกอันเลยนะ

กระจกเป็นสีเหลืองนะ ค่ะ นะคะแอดตอนนี้

โพสต์แล้วก็ถ่ายไว้เรื่อยอะไรแบบนี้

ไม่ไงพอว่าใกล้สิ้นเดือนมันต้องคิดนิดนึง
เดือนจะออก ตีไว้ก่อนคร่าวก็ดี

เธอวันนี้ฉันซื้อลอตเตอรี่แล้วฉันทำลอตเตอรี่ตก
แล้วพ่อค้าขายขนมเอามาคืนฉันนึกถึงคดีเลย
จริงป่ะ อืมเขาแบบของพี่หรือเปล่า ไม่แล้วตกลงคุณหมอสมดีให้เลขอะไรคุณแม่มา
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาดูดิว่าจะตรงกับที่พี่เหมียวบอกหรือเปล่า
เลขห้า
ษณาเหลือเกิน อยากจะกินหอยนังรมก็เพราะเสียงภาคนี่แหละ
เนี่ยนะหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์เลยนะฮะ
เอ้ามาข่าวนี้เล่าให้ฟังนิดนึงคุณผู้ชม
เวลาไปเที่ยวทะเลบางทีเนี่ยก็อาจจะมีเรือจอดอยู่หลายลำถูกไหมคะ

มีคนคนนึงค่ะเป็นชาวมะกันสัญชาติอเมริกันเนี่ยนะคะ
ก็อยากจะขับเรือสปีดโบ๊ทหรืออะไรก็ไม่รู้
อยู่ดีก็ไปก่อเหตุเอาเรือสปีดโบ๊ทที่เขาจอดเอาไว้ที่ท่าของเขาเนี่ย
ขับออกไปเฉยเลย ขับของเขาออกไปแล้วก็หายไป
ตัวเจ้าของเรือเขาก็ออกมาบอกว่าโอ้ราคามันไม่ใช่เบาไม่ใช่ถูกอย่างนี้เรียกว่าขโมยหรือเปล่าคะคุณคะ

พันธุ์ตำรวจเอกกฤตภาพเดชอินทรศรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพีพีอำเภอเมืองกระบี่
ก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเนี่ยพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพีพี
ก็ขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดกระบีค่ะ
โดยผู้ต้องหาตามหมายจับก็คือ นายปาร์เกอร์วิลสันบิชอปคนเมื่อกี้เนี่ยนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปี
สัญชาติอเมริกันค่ะ หลังจากเจ้าตัวก่อเหตุขโมยเรือสปีดโบ๊ท
เอาเรือสปีดโบ๊ทของเจ้าของเรือบนเกาะพีพีเลขับออกไปโดยไปจอดทิ้งไว้ที่เกาะพีพีดอน
บริเวณอ่าวแหลมตรงมันอยู่มันอยู่ห่างออกไปอีกนิดหนึ่งอะนะคะ
ส่วนเจ้าตัวเนี่ยมาทราบว่าหลบหนีออกไปจากเกาะพีพีเลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเกาะพีพีก็รับแจ้งจากนางสาวอภิสมัยแสงจันทร์
เจ้าของเรือสปีดโบ๊ทราคาล้านกว่าบาทเนี่ยนะคะ
บอกว่าเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวเนี่ยถูกนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวต่างชาติ
โดยคนขับเรือจอดเสียบกุญแจเรือทิ้งเอาไว้

จากนั้นนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวก็มีอาการเมานะคะ

โดยมีบรรดาคนขับเรือในจุดเกิดเหตุ
เห็นเหตุการณ์ก็ร้องห้ามกันใหญ่โต
แต่ว่าในปาร์เกอร์เขาไม่ฟังก็ขับเรือหายออกไป
ต่อมาทางพันธบรวจโทเฉลิมชัยเหินสวัสดิ์
รองภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเกาะพีพี
ก็นำกำลังไปเลยค่ะ
ตรวจสอบออกติดตามค้นหากระทั่งมาอีกวันหนึ่งเลยนะคะ
เมษายนก็รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
พบเรือลำดังกล่าวเนี่ยจอดอยู่หน้าโรงแรมฮอลิเดย์อิน

ที่อ่าวแหลมตรงบนเกาะพีพีดอน
ซึ่งอยู่ห่างออกไปสิบห้ากิโลนะจ๊ะ
คนละเกาะกับเกาะพีพีเลเลย

พบว่าสภาพเรือได้รับความเสียหายที่เครื่องยนต์
แล้วก็ตัวเรือเองก็มีแตกมีรอยถลอก
เขาคิดค่าเสียหายออกมาแล้วเนี่ยประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ

อีกลำนึงเอาตัวเองกลับไปส่งที่เกาะพีพีเลที่มา

แต่เรือนั้นทิ้งไว้ที่ขโมยมาทิ้งไว้ตรงนั้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ติดตามสอบสวนจนทราบนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยเดินทางมาด้วยกันกับเพื่อน
ซึ่งมากันอีกหกคนนะแต่ตัวเองก็ไปของตัวเองคนเดียวนั่นน่ะ
โดยเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะพีพีเลค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปสอบสวนเช็คภาพวงจรปิดต่าง

ก็ทราบว่าเจ้าตัวเดินทางออกจากเกาะพีพีไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษา

จรดีรี่รีหนีหายไปเลยทีเดียว
เมื่อเช้าเจอแล้วค่ะเจอที่สุวรรณภูมิ

จรลีลี่ลีจากพีพีแล้วก็เตรียมตัวจะลีฟออกจากเมืองไทยไปแล้ว
คุมหัวคุมเหอะนะตำรวจบอกมีพางตัว
อนะจริงเขาน่าจะเมานะหนูว่า

จ้ะ สามแสนห้าหมายถึงว่า สามแสนกว่าบาท

เบียร์ไปสักสองขวดสามขวดหรือหกขวดหรืออะไรอย่างนี้
สามแสนกว่า จริงนี่แบบเครื่องยนต์เสียหายมีรอยถลึงถลอก

ฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยก็มีเรื่องแปลกเยอะเหมือนกันนะฮะ
อย่างล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งก็คือมีฝรั่งคนหนึ่งชื่อเป็นชาวอังกฤษ
ปรากฏว่าเขาไปเก็บโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย เขาบอกเขาอ้างว่าเขาจะเอาไปคืน เจ้าของเครื่อง
แล้วก็ไปเอาไปแจ้งความอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกจับแล้วก็ถูกกล้อนหัว

เนี่ย เขาจะเอาเออ ดีนะเอา

เอาไปคืนเจ้าของนะที่เขาทำหล่นไว้

ปรากฏว่าตำรวจไทยก็ออกมาบอกแล้วล่าสุดเนี่ย

คือเจ้าของโทรศัพท์เป็นผู้หญิงชาวเยอรมันคนหนึ่ง

เนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็เดินออกจาก

เดินออกจาก แอร์พอร์ต
เดินออกจากแอร์พอร์ตแล้วก็นั่งรถตู้แล้วก็ออกไปเลย
คือไม่ได้กะว่า ไม่ได้จะไปคืนใครเลย
ตำรวจเขาก็เลยตามไปสืบจนรู้ว่าไปพักอยู่ที่ไหนที่อะไรไง
เขาก็เลยไปที่บังกะโลที่ผู้ชายคนนี้พัก

ปรากฏพอมากดดูเนี่ยมันเปลี่ยนรหัส
เปลี่ยนรหัสแล้วเปลี่ยนภาษาเยอรมันของผู้หญิงผู้เยอรมันคนนั้นเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็เอาข้อมูลบางส่วนของเขาเนี่ยลบทิ้งไป

ทีนี้ตอนเข้าไปอยู่ระหว่างก็ต้องมีการก้อนผม
ปรากฏว่า หลักฐานมัดแน่นแต่เขาไปให้ข่าวที่เดลิเมลแต่ไปให้ข่าวอีกแบบ
อีกอย่างหนึ่งกลายเป็นเมืองไทยเสียชื่อเลย
เนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะจริงเขามีหลักฐานหมด
ก็เหมือนที่เรื่องที่แอบอ้างว่าโดนข่มขืนที่
เอออันนั้นอันนั้น อันนั้นหนักอันนั้นหนักแล้วก็เงียบเชียร์โอ้หนักเหมือนกัน
พอแก้ข่าวแล้วไม่เห็นดังเหมือนตอนที่เป็นข่าวร้ายเลย
ส่วนอีกเรื่องนะคะที่เมียนมาร์เกิดเหตุเหมืองหยก
ที่อยู่ในรัฐกระชินนะคะถล่ม
แล้วก็ทำให้คนงานเสียชีวิตถึง ห้าสิบสี่ คน
แล้วก็ตอนนี้เขาก็ใช้เครื่องจักรอะไรต่างขุด
มันลึกถึงสามสิบเมตรนะท่านผู้ชมค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ดินโครนเนี่ยพังถล่มครั้งนี้กินพื้นที่เป็นวงกว้าง
ซึ่งทำให้บริเวณที่พักของคนงานจมหายไปด้วยไม่ใช่เฉพาะตรงเหมือง
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็คาดว่าคนงานทั้งหมดนั้นอาจจะเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยคาดเดาอย่างนั้นนะครับเพราะมันลึกมากเพราะว่าพวกเขาถูกฝังอยู่ใต้โคลนที่มีความเหนียวหนาแน่นมากอย่างไรก็ตามทางกู้ภัยเร่งระดมทำงานหนักเลยเพื่อเดินหน้าค้นหาร่างของคนงานทั้งหมดต่อไปสาเหตุนั้นยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนค่ะคืออุตสาหกรรมเหมืองหยกใน
มาเนี่ยส่วนใหญ่ตั้งอยู่ติดกับพรมแดนอินเดียแล้วก็จีน
ซึ่งอุตสาหกรรมนี้สร้างมูลค่าแล้วก็รายได้ให้กับประเทศมากมายมหาศาล
ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ สร้างให้ถึง สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ไม่ใช่น้อยๆเหตุการณ์เหมืองหยกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เมื่อปีหกหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นคือฝนมันตกมาอย่างหนัก
ทางเหมืองก็ประกาศห้ามชาวบ้านเข้าไปขุดหยกแต่ชาวบ้านก็ไม่ฟัง
เข้าไปจนกระทั่งภูเขามันถล่มจริงแล้วก็ไหลทับชาวบ้าน
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่างน้อยสิบห้ารายแล้วก็สูญหายหาไม่เจอไปอีกสี่สิบรายเลย อืม นี่นะฮะ อืมนะ
ไม่รู้ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับคนกรรมลาสัยฮือฮาอาถรรพ์ไม้ตะเคียนยักษ์
งัดขึ้นลำน้ำชีสุดทุลักทุเลอืมนี่นะฮะเมื่อวานนี้นะครับ
ที่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำชีถนนสายกบลาสายร้อยเอ็ดตำบลเจ้าท่า
อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินครับเนี่ยนะฮะไปพบชาวบ้านจำนวนมาก
ต่างนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ต้นไม้ขนาดใหญ่ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
เอาแป้งเนี่ยไปทาตามความเชื่อโดยคาดว่าต้นไม้ที่พบนั้นน่าจะเป็นต้นตะเคียนทอง
เนื่องจากในอดีตนะครับเคยมีผู้เท่าผู้แก่นั้นมาบอกว่า
เคยมีต้นตะเคียนทองเนี่ยอยู่บริเวณลำน้ำชี
ใกล้กับจุดนี้น้ำหนักประมาณหนึ่งตันความยาวประมาณสิบเมตร
คาดว่าน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปี
นี่นะฮะโดยหลังจากเก็บกู้ขึ้นมาได้จากลำน้ำแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยกนะฮะโดยใช้รถพ่วงนั้นทำการนำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดใหม่สามัคคี
บ้านท่าสามัคคีตะบนเจ้าท่าที่อำเภอกรรมราศัย
เพื่อให้คนนั้นได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้ตามความเชื่อส่วนบุคคล
นี่ไงคลุมผ้าสีส้มไงนี่นะฮะ
แล้วก็เอาไปตั้งไว้แบบนี้ ไปถามนายเก่งกาจ บ้งกา วงฮะมาแล้วรายแรก
เป็นนายกสมาคมเมตตาธรรมทิพย์สถานเต็กก่าจีโงเกาะนะฮะ
โอ้โหสำนวน โอ้โหสำเนียง นี่ ก็บอก

ได้รับแจ้งนะครับจากทีมงานก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำชี
บอกว่าบริเวณจุดนี้เนี่ยไม่สามารถขุดเจาะเสาเข็มได้

คาดว่าน่าจะมีอะไรอยู่ใต้น้ำ
จึงลงพื้นที่ออกสำรวจแล้วก็ทำการประดาน้ำ
ไปพบครับว่ามีท่อนไม้ขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำจริง
ทำให้ต้องใช้รถเคนขนาดใหญ่นั้นยกขึ้นมานะครับ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
ได้พยายามผูกลวดสลิงเพื่อดึงขึ้นมา
แต่ผูกดึงเท่าไหร่ลวดสลิงก็ขาดเท่านั้น
นี่เขาบอกขาดสองครั้งเลยนะฮะอีกทั้งยังมีฝน
ตกลงมาอย่างหนักโอ้โหเขาบอกว่าเรียกว่าเหมือนในหนังเลยล่ะ
จนกระทั่งต้องยกเลิกภารกิจไปนะครับ
กระทั่งวันถัดมาได้พยายามใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ในเวลาประมาณสิบนาฬิกากับอีกแปดนาที

ไม่เพียงค่ะ เพียงแพ่งเลยค่ะเพียงแป้ง อะไรนะ ต้นมันขาว

บอกชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะพอทราบข่าวก็
ก็ไปก็ไปเอาทูบเทียนดอกไม้นะครับไปกราบไหว้
ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือ

เอาไม่ใช่แป้งฝุ่นเหรอ แป้ง ทำไมต้อง

ป่า เป่าแล้วต้องเอามือลูบนิดนึง อ่า รูปรูปแล้ว

ไม่มีเขียนรู้ตัวเอาขึ้นมาได้ตอนสิบ
อีกแปดนาที พี่เหมียวบอกมีเลขห้าเมื่อกี้

แต่พูดถึงคนคนเขาได้เห็นกันเยอะนะ

คนที่เห็นก็เห็นจริงนะผมพูดจริงนะ

เพราะพี่หมีที่เราบอกไงว่าโอ้ถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็บวกหนึ่งลบหนึ่งไง

สามหนึ่งไง ศูนย์สามสามหนึ่งตรง

พี่เมียวพูดนะเล่าข่าวแต่ว่าไม่ได้ซื้อตัวนั้นซื้อตัวอื่น
ใช่ป่ะแล้วสามสามหนึ่งมันถูกได้ยังไงอะคะ ทางเราก็ไม่ทราบ
อุ้ยเอ้าช่วงหน้าคุณผู้ชมมันมีข่าวนี้
เห็นสนั่นจอในโลกโซเชียลมากเลยคุณน้องปูปายากับดีเจมะตูม
ทำไมอะ ถล่มกันหนักหน่วงมากทีเดียวนะ
ปูปรายาบอกมะตูมไม่ใช่เพื่อน

ไม่รู้แต่ปูปรายาบอกไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เพื่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟัง มะตูมเขาชื่ออะไรนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ไปค่ะ
ดังมากนะคุณนะคุณอยากให้อ่านข่าวเรื่องนี้มากนะ ใช่

คุณไล่ดูไอจีเขาใช่ไหมหรือดูคอมเมนต์
ก็คือตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนน้องปูก็ออกสัมภาษณ์สื่อนี่แหละ

ก่อนหน้านี้เขาเหมือนว่าร่วมธุรกิจการขายอาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ลดความอ้วนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับทำให้ผอมนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าล่าสุดนักข่าวก็ไปถามเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เงียบนะ
ทำไมไม่โพสต์แล้วล่ะทุกที่เห็นโพสต์จริงอะไร

ก็ไม่นะคะก็คือคือเขารู้สึกว่าธุรกิจนี้ไม่ถูกต้องแบบว่าแบบ

บอกไม่ถูกต้องเลยเหรอ
ว่าทำให้คนอื่นดูแบบไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับพี่หนุ่ม
เหรอ อะไรพี่เมียว ชอบ
ชอบความจริงใจในการ

แล้วทำไงอะคราวนี้ทำไง ต่อแล้วครับพี่หนุ่ม ไปฟัง

คืออย่างนี้คุณปูปรายาเนี่ยเขาบอกเลยว่า
เขาเลิกทำธุรกิจนี้แล้วเขาสงสารตัวแทน
แล้วเขาก็บอกเขาไม่ใช่เพื่อนกับมะตูมกับต้นหอมตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณปูปรายาเนี่ย
เปิดธุรกิจอาหารเสริมด้วยกันแต่ผ่านไปไม่นานปรากฏว่ากระแสมันเงียบลง
ฝ่ายนางเอกสาวก็ไม่ค่อยโพสต์เกี่ยวกับอาหารเสริมสักเท่าไหร่นะครับ
หลายคนนั้นก็สงสัยกันบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดนะฮะสาวปูเนี่ยเขาก็เปิดใจถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ
เรื่องธุรกิจอาหารเสริมอันนั้นปูเลิกทำไปตั้งนานแล้วค่ะ
แต่รู้สึกว่าพอทำงานร่วมกับวงการอาหารเสริมจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยเรามองว่าเป็นวิธีที่ทำเงินได้ง่าย
พูดตรงปูไม่ได้เป็นหุ้นส่วนบริษัทเขา เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ต้น
มันเป็นธุรกิจคือเขาใช้ชื่อเสียงของเราเนี่ยไปดึงดูดคนแล้วก็ยอดขาย
แต่พอเห็นว่าข่าวหลายรอบที่ออกมาคนที่น่าสงสารจริงเนี่ยมันคือตัวแทน
ซึ่งปูเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสออกมาพูดส่วนเรื่องรายละเอียดอื่น
ต้องปล่อยให้ทนายความเป็นคนพูดจะดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของรายละเอียดของกฎหมาย
เขาก็ออกมาโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวนะครับโดยเจ้าตัวนั้นได้แชร์ข่าวปูปรายา
จากเพจบันเทิงชื่อดังพร้อมกับเขียนข้อความประกอบว่าตามนี้นะ
ต่อไปนี้อย่าไปเรียกคุณปูว่าบอสนะคะ สงสารเขาเขาอุตส่าห์สงสารตัวแทนแล้วจบกันด้วยดีเนาะ นี่ เอาไงอ้าว
คนเข้าไปอ่านก็ตกใจอีกว่าอ้าว จบกันด้วยดีเนาะแต่ทำไมดูเหมือนประชดประชัน เออยังไง
ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในธรรมนองที่ว่า
ข้อความที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์เหมือนเป็นการไปประชดประชัน
พร้อมกับโพสต์ข้อความใหม่เพื่ออธิบายถึงสาเหตุที่ต้องลบ
เพราะมีเจตนาต้องการจะกระจายข่าวให้ตัวแทนทราบ
จะได้ไม่ต้องไปพาดพิงหรือใช้ชื่อเขาในการขาย
เพราะเขาออกมาพูดก่อนบริษัทไม่ได้ต้องการแขวะ

หรือให้คนเข้าไปรุมด่านะครับ
และก็รู้ดีว่าชื่อเสียงตัวเองก็ลบมากกว่าบวก
ยังไงไม่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวว่าร้ายใครเหมือนกัน
แต่ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวพูดความจริงดีกว่าครับ
ปลโพสต์ก่อนหน้านี้แขวะไหม

ก็รู้สึกแบบอะไรวะอุตส่าห์เงียบ
รอเคลียร์หลังบ้านจะได้ไม่มีฝ่ายไหนเสียหรือว่าเป็นข่าว
พอโดนแบบนี้ก็เลยแชร์แบบแขวะไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริง
อันนี้ไม่ตอแหลแชร์ได้พร้อมทั้งยังเข้ามาประกาศด้วยว่า
ถ้าใครพาดพิงถึงบุคคลอื่นจะลบทุกคอมเมนต์
ล่าสุดครับในไอจีของดีเจมะตูม
โพสต์ภาพตัวเองนั่งในรถพร้อมอาการเหมือนมองบน
ขณะที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะฮะซึ่งเป็นเพื่อนซี
ก็เข้ามาส่งสัญลักษณ์เหมือนมองบนด้วยทำเอามีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงทั้งคู่ว่า
เลิกปลอมนี่ทั้งคู่ได้ไหมคะโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะบอกเลิกปลอมทั้งคู่ได้ไหมคะ
คนเขาเกลียดพวกพี่ครึ่งค่อนประเทศอยู่แล้ว งานนี้กลายเป็นดราม่าอีกนะฮะ โอ้
ตูมเข้ามาสวนกับเจ้าของคอมเมนต์ดังกล่าวว่าพี่อาจจะปลอมบ้าง
คนค่อนข้างประเทศอาจจะเกลียดพี่มากเรื่องพวกนี้
มันไม่มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์แต่ที่พิสูจน์ได้และเป็นเรื่องจริงที่ไม่ปลอมก็คือ

วายเขาเขาเซ็นเซอร์แล้ว
ขณะที่ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์มะตูมด้วยว่า
มีก็คือสติ นี่คือคนเข้ามาโอ้โห

ผลประโยชน์อะไรหลายอย่างที่ทับซ้อนกันอยู่

สวยจริงยอมรับเลยเป็นผู้หญิงที่สวยจริง
ปูปายาเนี่ย แล้วพอพอเหมือนประมาณว่า
คือเหมือนตอนในภาพของคุณปู
ก็ถูกต้องคือแบบมีเรื่องของนางเอกอะไรอย่างนี้คน
เข้าไปถล่มคุณมะตูมว่าแบบเธอแหละโกหกอะไรอย่างนี้
เขาไม่ทำหรอกเพราะพอในพื้นที่ของคุณมะตูม
คนก็เข้ามาเชียร์แบบว่าใช่ค่ะทำไมทำอย่างนั้นค่ะ

สรุปตอนนี้คือตอนนี้คุณต้นหอมเขาก็อยู่ที่ญี่ปุ่น
คุณมะตูมอยู่อเมริกาก็เดี๋ยวต้องรอ คือจริง ๆ แล้วอะ อันนี้คือผมเป็นกลางนะ ผมบอกเลย รู้จักทั้งมะตูม รู้จักมานาน
คือจริงแล้วอันนี้คือผมเป็นกลางนะ
ผมมองว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่คนไปสัมภาษณ์คุณปูเขาคุณปูก็
ตูมก็อาจจะรู้สึกว่าการที่พูดออกมาแบบนี้มันไปกระทบไปกระทบผลประ

คือในมุมเราเข้าใจทั้งสองฝั่งนะคือคือเป็นมะตูมก็เข้าใจได้ว่าอาจจะต้องโกรธอะ
เพราะว่ามันมีผลพวงไปถึงธุรกิจถูกไหมฮะในบางคำพูดอะไรอย่างนี้

เขาเป็นฝรั่งเขาก็พูดตรงอะไรอย่างนี้นะ

คนที่ไม่ได้ติดตามเดี๋ยวเล่าคร่าวว่า
พิไลหรือว่าคุณแพรเนี่ยเขาไปขโมยทองของแม่ย้อย
แม่เรนูเข้าเป็นเรื่องเป็นราวปรากฏว่าไปแจ้งความกันค่ะคุณ
แล้วก็กองปราบเขาก็เลยออกมานะฮะรับกระแสเลย
มีข้อความว่าทีไรจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ

นะนอกจากนี้ก็แนบรูปที่มีข้อความเกี่ยวกับการลักทรัพย์นะคะ
โทษว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สาม
มีโทษจำคุกนานถึงสามปีและปรับ หกหมื่น บาท
อันนี้ถือเป็นการให้ความรู้ไง
ก็เอาแบบว่าเอาละครมาเป็นสื่อเลยฉลาดมากเลย
พี่ไรมันขโมยสร้อยป้าย้อยไปค่ะ
อันนี้ที่สถานีตำรวจชุมแสง เขตของ ของสสอะไรเนี่ยของภูธรชุมแสง เนี่ย เออเขาก็บอกว่า เออ ชุมแสง อ่า สภ
เขาก็บอกเนี่ยชุมแสงขอขอบคุณประชาชนที่เป็นหูเป็นตา

อันล่างไหมอีพี่ไรมันเป็นโจรค่ะ
มันขโมยสร้อยไอ้ย้อยแล้วแพรแพรเข้ามาแพรพิชภาเข้ามาเม้น

ตอนนี้น้องเขาคงเดินไปไหนมาไหนไม่ได้แน่เลยตอนนี้
เขาก็บอกว่าไม่มีใครเข้าข้างพี่ไลเลยเหรอ
ไม่มีใครเป็นทีมพี่ไรเหรอคนก็เลยเข้าไปให้กำลังใจแพร่ใหญ่เลย

เล่นจนคิดว่าเป็นแบบว่าเป็นอย่างนี้จริงไม่เป็น
หน้าทั้งตาทั้งแบบโอ้ยนางแบบ สุดเหยียดมาก สุด
คืออยากให้น้องได้รางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งเลย อยู่ดีๆฉันก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม
เขาอยากตบเจ๊อาอยากตบพี่ไร

พอมาถึงใครคนนั้นก็มีชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครเป็นพระเอก เออมันเด่นทุกๆคนเท่ากันหมดเลยนี่โดยเฉพาะไอ้ตัวซ้ายมือเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นเป็นก็อดซิลล่าเลย ตบ
ไงจ๊ะทำไมถึงทำตาอย่างนั้น อีบ้า ฉันขอใช้เสียง
มดดำอีบ้า นึกว่ากำลังจะแดกเป็ดอยู่ แล้วก็แบบว่าต้องมาเปรียบเทียบ
มีแค่เปลี่ยนต่อเต่ากับคอควายความหมายเปลี่ยน
เขาว่าพี่ลายเพราะพี่ลายด่าว่าเขาเป็นกรอใช่ไหม
เขาก็เลยที่ไรที่ไรกรอเป็นเอ่อคง กรรม นึกว่าเป็นกลอนมั้งเนี่ยแหม

เขาก็เลยสวนกลับไปว่าเขาเป็นกรเขาก็มีคน
คนเอาเหมือนเหมือนไม่เหมือนแกหรอก

อินมากคุณแม่เมื่อคืนแต่อยากตบคุณแม่มาก
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณแม่นะหนูยังอยู่ชุมแสงได้อีกหลายวันอยู่เลย
คือแก้ตัวกับแม่ผัวคือแบบ อ๋อนี่ตัวเธอนี่เธอเป็น
เพราะคุณแม่อยู่ดีไม่มีใครพูดอะไรเลยคุณแม่ก็หันมาด่าบอกว่า

มึงยังปากแข็งอยู่เหรอมึงตอแหลอย่างนี้

เขา เขาก็มาหลอกฉันเขาบอกเขาไม่ได้ทำเส

เขาจะตบตีกับเรนูแล้วตอนนี้
มาบอก
มาบอกก็เพราะว่านะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เกิดเรื่องที่ว่าน้องมีก้าหรือมากกี้
ผลสลากกินแบ่งออกเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ
ออกอะไรรู้ไหมฮะสองสามตรงกับอะไรรู้ไหมฮะ

ทีนี้อาจารย์ตอนนี้เขาก็เลยได้รับการสถาปนาเป็นอาจารย์มีก้าไป แฟ

จะเป็นยังไง

รอบนี้นะคะของมิย่าเองค่ะ

น่ารักไปอีกส่วนว่าลูกสาวจะได้ขึ้นแท่นเป็นอาจารย์มีย่าหรือไม่

สี่มาใช่ไหม ตาโตมากลูกเอ้ย เออไม่รู้ดิยกสี่มาเลย
เมื่อกี้พี่อย่าบอกห้ามาแล้วแล้วอีกเลขหนึ่งคืออะไร
ยกไปมั่วซั่ว มันยังไม่มีที่มาเดี๋ยวซิมต้องใกล้กว่านี้หน่อย เออ อ้าวเหรอ อ่า นะ
อีกหนึ่งคนค่ะคุณหญิงลีก็เข้าไปแจ้งความ
กับปอทเอาผิดคนที่ไปปลอมเฟซบุ๊ก
ก็คือไปโพสต์คลิปแบบลามกอนาจารย์แล้วก็ทำให้ตัวเองเสียหาย
กี้นะอืมเมื่อวานนี้สิบสามเมษายน
คุณหญิงลีหรือว่านางสาวธิดารัฐศรีจุมพลอายุสามสิบหกปี
นักร้องลูกทุ่งหมอลำลำซิ่งเนี่ยนะคะในสังกัดของค่ายแกรมมี่โกลด์
หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเล่าเขาเขาไปเขาไปแจ้งความ หมดแล้ว พูดไปพูดไป
หลังจากถูกแอบอ้างเอารูปแล้วก็ชื่อไปใช้สร้างแฟนเพจเฟซบุ๊กกันนะคะ
หญิงลีศรีชุมพลแฟนเพจเป็นมิวสิกวิดีโอ
แล้วก็โพสต์คลิปลามกจำนวนมากเลยทีเดียว
นั่นไง อยากเห็นใช่ไหม ตอนนี้ต้องบอกว่า ไปดูเนี่ย
เพราะว่าเพจดังกล่าวมีคนกดไลค์มากถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
ก็คือมีคนติดตามอยู่หนึ่งแสนเจ็ดนะจ๊ะ
แล้วก็มีการนำรูปภาพของตัวเองไปโพสต์อยู่จำนวนมากเลย
ซึ่งแฟนเพจเฟซบุ๊คของตนจริงคือหญิงลี
ก็ฝากขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะที่ไปแจ้ง
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นการปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
เพราะว่ามีการใช้รูปตัวเองไปทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
คิดว่าเฟซบุ๊กนี้เป็นของคุณหญิงลี
แต่ภาพที่ออกไปมันกลายเป็นว่ามีคลิปลามกอยู่เต็มไปหมดเลย
ซึ่งมันผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบ
วงเล็บสี่นะคะอันนี้เรียกว่าไม่ได้นะคะ
เอายอดไลค์ ใช่ไหม เอายอดไลค์สูงเดี๋ยวเขาก็จะได้เงิน ไม่ได้ เอา
ใช่บางทีก็เอาไปเอาไปขายของอะพี่บางทีก็เอาไปเสร็จปุ๊บ
มีการเอาไปขายของไปขายเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้
หวังว่าแบบคุณหญิงลีเป็นคนแบบซื้อคิดว่าหญิงลีเป็นคนดำเนินการเองหรือเปล่า
ต้องออกไปแจ้งความไว้นะคะ
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วสวัสดีค่ะ